ดูเหตุการณ์เพลิงไหม้กันก่อนเกิดขึ้นนะฮะที่จังหวัดนนทบุรีนะครับ
ต้องมาย้ำเตือนกันเรื่องของฟืนไฟเพราะว่าเกิดบ่อยเหลือเกินนะครับ
ที่จุดเกิดเหตุนั้นเป็นอาคารพาณิชย์คุณผู้ชมครับ
สูงทั้งหมดสี่ชั้นนะครับนะฮะหนึ่งคูหาแล้วก็เป็นสี่ห้องติดกัน
ใกล้กับหมู่บ้านขวัญเจริญแลนด์ถนนบางกรวยไซน้อยตำบลบางกราก
อำเภอเมืองนนทบุรีครับรถดับเพลิงก็เข้าไป
จากเทศบาลนครนนเทศบาลบางกลางเทศบาลบางม่วง
แล้วก็ระแวกใกล้เคียงรวมกว่ายี่สิบคันระดมเข้าไปฉีดน้ำเพื่อสกัดเพลิง
ไม่ให้ลุกลามไปยังบ้านเรือนใกล้เคียง
ตัวอาคารต้นเพลิงทำได้ที่เขาทำก็คือแค่ฉีดน้ำควบคุมเพลิงบริเวณรอบครับ
เนื่องจากว่าข้างในนั้น ก็ร้านนี้เป็นอุปกรณ์การก่อสร้างโอ้โหทุกอย่างมันก็เป็นเชื้อเพลิงนะครับ
อาคารก็วอดไปทั้งหลังรถกระบะอีกนะฮะสองคันจอดอยู่หน้าร้านก็ถูกไฟไหม้ไปด้วย
โชคดีเหตุการณ์นี้ไม่ได้มีใครบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิต
นายสุริยาโตเมฆเจ้าของร้านก็บอกว่าหลังปิดร้านแล้วสักสองทุ่มพากันกลับไปที่บ้าน
ร้านเนี่ยไม่ได้มีคนอยู่นะคนงานก่อนออกจากร้านก็สำรวจแล้ว
เรื่องของอุปกรณ์ฟูนไฟก็ถอดออกหมดแล้วก็เลยไม่ทราบว่ามันเกิดจากอะไร
มูลค่าความเสียหายตอนนี้เขานับรวมทรัพย์สินในร้านเนี่ยเกือบสิบล้านบาท
ยังไม่รวมตัวอาคารอีกนะมูลค่าของอาคารมันก็มากกว่าอยู่แล้วนะครับ
เบื้องต้นก็ยังไม่ทราบสาเหตุต้องรอการตรวจสอบอย่างชัดเจนต่อไปนะฮะ
ก็เอามาฝากไว้เพราะว่า เรื่องของเพลิงไหม้มันเกิดได้ตลอดเวลา
ฟืนไฟปั๊กอะไรเนี่ยก็เอาออกซะเวลาไม่อยู่บ้านนะฮะ
คือตามพวกอาคารชุดพวกคอนโดเขาจะมีป้ายติดไว้ในลิฟต์เลยนะว่า
ขโมยขึ้นสิบครั้ง ไม่เท่าไฟไหม้ครั้ง เดียว อืม ค่ะ มัน หมดตัวนะ อืม